ต่อกันเลยค่ะไปเที่ยวกันต่อที่ประตูสู่อีสาน
นั่นก็คือนครราชศรีมานั่นเอง
ที่นี่พาไปดูอุโมงต้นไม้คุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นต้นตานกว่า สองร้อย ต้น

ตามผู้สื่อข่าวของเราไปชมกันเลยค่ะ
คุณพรหมพศรอาชวสกุลค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นอุโมงต้นไม้

ได้มีอุโมงต้นไม้ที่แปลกประหลาดและสวยงาม
ต้นตาลที่เรียงรายเป็นแถวอยู่ขณะนี้

ชาวบ้านได้ช่วยกันปลูกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
โดยปลูกเพื่อให้รายล้อมสระน้ำโบราณที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
เป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร
และปัจจุบันต้นตาลมีความสูงถึง สิบห้า เมตร
กิ่งก้านใบปกคลุมทางเดินให้ความร่มรื่นจนกลายเป็นอุโมงต้นตาล
ทัศนียภาพที่แปลกใหม่และสวยงามแก่ผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก
จึงมีการปรับปรุงเพื่อให้สถานที่แห่งนี้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของเมืองไทย
ต้นตาลที่นี่นะครับประมาณ สองพัน ต้นนะครับที่ปลูกอยู่รอบนี้

แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นมาเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติ
และความสวยงามของต้นตาล ซึ่งทุกวันนี้จะหาดูได้ยาก
ทางเทศบาลตำบลบ้านโพปรับปรุงทางเดินรอบ สระที่นี่เรียกสระเพลงนะครับ
เป็นสายดูในความดูแลของกรมศิลปากรครับ
เพราะฉะนั้นนะครับทางเทศบาลตำบลบ้านโพนะครับก็ได้ทำโครงการของงบประมาณในการปรับปรุง
นะครับโดยเฉพาะยิ่งปรับปรุงภูมิทัศน์ครับที่จะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์
และอุโมงค์ต้นตาลแห่งนี้ยังห่างกับปราสาทหินพนมวันเพียง ห้าร้อย เมตร
ซึ่งเป็นปราสาทยุคขอม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองโคราชอีกด้วย
หากคุณผู้ชมเดินเข้าไปยังอุโมงค์ต้นตาล จะรู้สึกได้ถึงความเป็นธรรมชาติ
เสียงใบของต้นตาลกระทบกันตามแรงลม
มีนกกระยางกว่าร้อยตัวอาศัยบริเวณสระน้ำ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นอุโมงค์ต้นตาลแห่งแรกของประเทศเลยก็ว่าได้
เหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอย่างมากค่ะ ตื่นเต้นสวยงามไม่เคยเจอแบบนี้ นี่ก็ลูมาอึ้งแปลกตาดีแล้วก็สวยงาม
มีธรรมชาติที่ แปลกๆแล้วก็ ดูดีอะ สะดวกเพราะว่าถนนเป็นลาดยางเดินทางได้สะดวก ทางนี้มาสะดวกไหมฮะ เราเคยไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวไหนได้เห็นต้นตาลเยอะขนาดนี้ไหมพี่ ไม่เคยเลยเพิ่งเจอที่นี่อะ ดีนะที่นี่ตำบลบ้านภู มีสถานที่ท่องเที่ยว เยอะแยะ
รวมถึงทิวต้นตาลอุโมงค์ต้นตาล มาแล้วจะรู้สึกว่าเออเป็นธรรมชาติถึงธรรมชาติมากๆ
อยากให้มาท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ
สำหรับอุโมงค์ต้นตาลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านมะค่า หมู่ที่ หก ตำบลบ้านโพ
อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยสามารถเดินทางบนถนนเส้นมิตรภาพขอนแก่น
ไปทางปราสาทหินพนมวัน ซึ่งห่างจากตัวเมืองโคราชเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ พรหมพัฒสอนอาชวะเสากูล ไทยรัฐทีวี รายงาน